คุณคิงบอกไปแล้วเรื่องราวของเด็กอายุเพียงแค่สามขวบเท่านั้น
คือย่าเริ่มสงสัยเอ๊ะทำไมเนี่ยหลานถึงมีร่องรอยช้ำตามลำตัวเต็มไปหมด
และจริงเคยไปเยี่ยมหลานหลายครั้งแม่จะชอบบอกว่า
หลานเป็นภาวะโรคโลหิตจางแล้วมันเป็นอาการของโรค
ก็เลยปิดจ้ำๆจ้ำๆเหมือนรอย ฟกช้ำ อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ ใช่จ้ำๆเลือดใช่

นั่นสิคะบอกไม่ไหวแล้วเรื่องนี้ต้องถึงคุณกันจอมพลังค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วด้วยนะคะ
พาย่ากับป้าแล้วก็พ่อของเด็กค่ะ

ไปพบกับตำรวจสพคลองหลวงค่ะ

หลังจากที่คุณย่าเนี่ยสงสัยว่า
แม่แท้ๆและพ่อเลี้ยง
แล้วก็ตาเนี่ยทำร้ายร่างกายเด็กหรือไม่
ม้ามแตกปอดฉีกซี่โครงหัก
คุณผู้ชมนี่เด็กสามขวบนะ
ตับฉีกแขนหักแล้วร่องรอยช้ำตามตัวเต็มไปหมด
ตอนนี้อาการของน้องโคม่านะคะ
คุณกันบอกว่าสาเหตุที่ต้องสงสัย
แม่กับพ่อเลี้ยงแล้วก็ตาเพราะอะไร
เพราะน้องเนี่ยอยู่กับสามคนนี้
ก่อนหน้านี้แม่บอกว่าที่น้องเป็นจ้ำตามตัว

เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นโรคโลหิตจาง
แต่ทีนี้กลายเป็นว่าย่าบอกว่าคือคุณกันบอกว่า

มันไม่ได้เกี่ยวกับโรคเลือดที่เด็กเป็น
สงสัยว่าเด็กอาจจะถูกทำร้ายได้

แต่ตำรวจบอกว่าย่าไม่มีสิทธิ์ต้องให้แม่มาเป็นคนแจ้ง
ญาติก็เลยทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน

แล้วถ้าคนก่อเหตุเป็นแม่แล้วใครจะแจ้งความค่ะ
นหักเนี่ย เลือดจางเนี่ยมันเกี่ยวอะไร นะครับนะซึ่งทางคุณย่าคุณป้าเนี่ยฟังแล้วรู้สึกมันแปลง
ก็เลยมาจะแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.คลองหลวงนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่ได้ ต้องให้ทางคุณแม่มาเป็นคนแจ้งเอง อืมงงเหมือนกันนะคะตรงนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะต้องออกมาชี้แจงด้วยนะ
แล้วอย่างที่บอกว่าอาการของน้องตอนนี้นะคะ

หลานอยู่กับแม่ของเด็กนั่นแหละตั้งแต่แรกเกิดเลย

ที่ผ่านมาแม่เขาชอบอ้างว่ามันเป็นอาการกำเริบจากโรคประจำตัว
ทำให้หลานต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย
แล้วชอบมาขอเงินไปรักษาตัวให้หลาน
เวลาย่าไปเยี่ยมย่าบอกเห็นตลอดเลย

แม่ก็ยังยืนยันว่าก็เป็นเพราะภาวะของโรคนั่นแหละ
จนกระทั่งย่าบอกไปเจอหลานที่โรงเรียน
เห็นมีรอยช้ำแล้วถามหลานหลานบอกโดนแม่ตี
พอถามไปที่แม่แม่โยนไปบอกตาก็อาจจะเป็นคนตีละมั้ง
เลยพยายามจะขอหลานมาเลี้ยงเองแต่แม่เด็กไม่ยอม
สี่กันยายนค่ะแม่พาหลานไปส่งโรงพยาบาล
รอยช้ำเต็มตัวเลยลักษณะคล้ายถูกทำร้าย
หมอเองก็เห็นว่าเป็นแบบนั้น บอกว่าที่ผ่านมา
เคยรักษาหลานของย่าด้วยลักษณะแบบนี้มาแล้วห้าครั้งนะคุณคิง
จนกระทั่งสิบสามกันยายนครูที่โรงเรียนโทรมาหาย่า
ย่าน้องมีรอยช้ำเขียวทั้งตัวเลย
เลยตัดสินใจพาหลานไปโรงพยาบาลและแจ้งความ
แต่อย่างที่คุณกันบอกเมื่อสักครู่ว่า
คือตำรวจไม่รับแจ้งความและจะให้แม่เด็กเป็นคนแจ้ง
สุดท้ายย่าลงบันทึกประจำวันไว้แค่นั้นค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมอันนี้ย่าเล่านะ
ย่าบอกว่ามีข้าราชการที่บอกว่าเป็นญาติของแม่เด็กนี่แหละ
โทรมาบอกย่าว่าให้ถอนแจ้งความซะ
แล้วบอกด้วยว่าถ้าไม่ถอนหมอจะไม่รักษาหลาน
ย่าบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะไปถามหมอก่อน
หมอบอกไม่เกี่ยวกันเลยแต่ย่าบอกมีคลิปเสียงค่ะ
น้องมีรอยเขียวช้ำทุกครั้งที่ย่าไปเยี่ยม

หมอก็สงสัยแต่หมอไม่กล้าฟันทงค่ะ
เราก็ไปเปิดดูตามปกติที่เราเคยไปเยี่ยมหลาน
เราก็หารอยฟกช้ำดำเขียวเหมือนเดิม
แต่ครั้งนี้มันเยอะมาก
ย่าก็เลยบอกหมอว่ากลัวเด็กจะไม่รอด
คือย่าเนี่ยคงรักหลานมากนะคะ
คือพูดไปก็เสียงยังสั่นเคลืออยู่เลย
สิ่งที่ย่าต้องการย่าอยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลานค่ะ
แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าใครเป็นคนทำกับหลานแบบนี้
อยากให้ตำรวจช่วยด้วยค่ะ
ตามหาตัวคนทำหลานมาค่ะ